วันนี้มาในนัดของ อันนี้เป็นคดี อะ คดีอะไรเอ่ยวันนี้ที่มามาไต่

ที่เอ่อทางฝั่งอีฟเขาฟ้องแซนแล้วก็ เอ่อจำเลยที่หนึ่งอีกคนนึง
แล้วก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเป็นนัดที่สองที่ที่ศาลนัด
ก็คือเป็นนัดพร้อมแล้วก็สอบคำให้การ
แล้วก็ส่วนเจอกันอีกทีแมตช์หน้าวันที่ ยี่สิบ
ก็คือเป็นนัดสืบพยานโจทก์ทั้งสองฝ่าย
ความคืบหน้าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้ไม่มีอะไรก็คือเหมือนเรารวบรวมหลักฐานที่เอ่อทางเราก็มีเอ่อ
เขาเรียกอะไรอะไลฟ์สด ในวันนั้นใช่ไหมคอืม

ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นการคัดคัดคำเอ่อจากในไลฟ์สด แล้วก็ภาพถ่ายเป็นหลักฐาน
ก็หลักฐานมีมีเท่านี้ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมาก
แล้วก็จริงๆตามรูปคดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง
อืมแล้วทนายเราบอกว่ายังไงบ้างกับความแบบกับคดีนี้อะไรเงี้ยมันจะ
จบไปถึงจุดไหนหรือยังไงบ้าง
ก็ต้องรอดูน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นรอบหน้าน่าจะ
สิน อันนี้คือเราน้อมรับว่าเราทำผิด ไม่ไม่
วันนี้ก็ศาลก็ถาม ถามเราแล้วเราก็ยืนการปฏิเส
ปฏิเสธอะไรอะคะปฏิเสธอะไรเพราะหลัก
วันที่ไลฟ์สดวันที่อะไรก็มีเรา ก็ในในข้อ
ข้อหาที่เขาฟ้องเรามันไม่ได้เข้า
ข่าย เขาฟ้องคดีอะไรข้อหาอะไร ข้อ
หาข่มขืนแล้วก็ข่มขืนใจ

ข่มขืนใจอะไรน่าจะประมาณนี้นะ ก็ อืมอืม
แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งก็เป็นการนำเข้าสู่ระบบคอม
ส่วนตัวเรามั่นใจว่าเราวันนั้นเราไม่ได้กระทำความผิด

แล้วจำเลยที่หนึ่งล่ะคะพี่การนะคะ ไม่อันนี้

ได้มีการพูดคุยอะไรกันไหมคะกับพี่ การเมื่อกี้ ไม่ ไม่

ตั้งแต่ อันนี้เป็นเจอกันเป็นการเจอกันในรอบกี่

ยังพูดคุยกันดีปกติไหมคะตอนนี้หรือยังไงยังมีปัญหากันอยู่ ไม่ค่ะ

อันนี้ไม่ได้คุยกับผู้การนานหรือยัง

ในส่วนคดีในฐานะที่เป็นจำเลยเหมือนกันต้องมีอะไรปรึกษากันไหม

ค่ะ อย่างกับอีฟนี่ได้คุยกันนอกรอบไหมคะ ไม่

อย่างเราอืมอย่างเราเป็นจำเลยด้วยกันทั้งคู่กับพี่การเราไม่ได้มีการปรึกษากันเลยเหรอคะ

ไม่ส่วนใหญ่คือ เรื่องทางกฎหมายเนี่ยแซนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนาย
แล้วเท่าที่คุยกับทนายอะเขาพูดถึงเรื่องคดีเรายังไงบ้างที่เราบอกว่า
แนวโน้มว่าเรา จะชนะ ไหมว่าหรือ เออแนวโน้มอะไรเงี้ยอืม
ต้องรอแมตช์หน้า เพราะว่าตอนนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ ก็แซนก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดด้วยก็
คืออย่างที่บอกว่ารอบนี้ก็แค่นัดพร้อมแล้วก็สอบคำให้การก็ต้องรอนัดถัดไปที่สืบพยานโจทก์
แต่เราพร้อมรับฟังคำตัดสินของศาลใช่ไหมคะถ้าศาลท่านวิ
ก็คุยค่ะปรึกษากันอยู่ค่ะ เขาบอกไหมครับว่าโทษมันตกประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมติว่าโดนยังเลยค่ะ
ยังยังยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีข้อชี้ชัดอะไร
ต้องรออย่างที่บอกว่าต้องรอรอบหน้าค่ะ แมตช์หน้ามีความ กังวลเรื่องอะไรไหมคะเช่นเรื่องการเรียกร้องค่าเสียหายหรืออะไร แบบ ไม่ ค่ะไม่

ก็ต้องรอดูแมตช์หน้าแหละ อืม อืมไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะอีฟ

บ้างว่าจะยังไงก็ดำเนินคดีหรือว่ายังไง